ฉันมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะจากหน่วยฉีดวัคซีน
คือแบบนี้นะคะเรื่องราวนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลอย่างเยอะเลยนะคะ

จะไปฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็มีหน่วยฉีดแห่งหนึ่งเนี่ย
ปรากฏแกเดินเข้าไปเจ้าหน้าที่บอก
โทษนะคะโทษนะคะพี่ก้อยพี่อายุถึงเหรอ
ก้อยสลัญญาต้องเอาบัตรประชาชนให้ดูนะคะ
ว่าสรุปจริงแล้วคุณผู้ชม

พี่ก้อยสลัญญาอายุปีนี้หกสิบสองปีแล้ว
ไม่น่าเชื่อคิดว่าแบบห้าสิบกว่ายังไม่ถึงหกสิบ
แล้วก็เพื่อความกระจ่างใช่ไหมคะ
ระหว่างที่รอดูอาการ สามสิบ นาทีค่ะ

ปรากฏก็เนี่ยคุณผู้ชมได้ภาพนี้มานะคะ
พี่ก้อยก็เลยคว้าไมครวนเพลงส่งความสุขไปเลยค่ะ
นี่หน้าเด็กเป็นเหตุสังเกตได้เนาะเชอรี่เนาะ

ยังมีอีกซุปตาคนหนึ่งค่ะ

เพราะว่าไปไหนมาไหนทุกคนยังเรียกเขาพี่

นั่นก็คือพี่เบิร์ดทงชัยนั่นแหละค่ะ

ตอนนี้ปลาเข้าไปเลขเดียวกันเลยเลขสวย

คงหนีไม่พ้นการเป็นคนของประชาชน

ก็เลยทำให้หน้าเนี่ยเด็กนะคะ

เสียงดีไม่มีตกแล้วก็หลังแกดูแลสุขภาพดีด้วยนะคุณผู้ชมนะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งศิลปินรุ่นใหญ่นี่พี่ปุ๊อัญชลีค่ะ
เชื่อว่าหลายคนถ้าจะเดาอายุเดายากอยู่เหมือนกันนะ
สำหรับพี่ปุ๊นะคุณผู้ชมนะไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
พี่ปุ๊เนี่ยสไตล์ห้าวเท่อายุเท่าไหร่

นี่เอาเดี๋ยวให้ดูรูปเอามาเทียบกันเลยสมัยฮอตนะ
ความต่างเนี่ยแทบจะดูไม่ออกนะคุณผู้ชมนะ
บางคนก็แซวเนาะค่ะว่าศิลปินยุคนั้นนะคะ

เขาเรียกว่าเลขหกกันไปแล้วแต่ว่าหน้าตายังดูสดใส
สุขภาพสมบูรณแข็งแรงกันเลยนะคุณผู้ชม
เลขเท่าไหร่กันแล้วคะเมื่อวานนี้วันเกิดคุณคะ

พาไปดูภาพบรรยากาศวันเกิดนะคะเรียกว่าอบอุ่นจริงนะคะ

นี่ค่ะก็มีภาพบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งปีนี้นะคะคุณเชนอายุครบ สามสิบสี่ ปีค่ะ
ภรรยาของเขานะคะก็จัดทีมเสื้อบอลทีมโปรดให้เลยนะคะ

อันนี้เขาไม่ได้ไปฉลองที่ไหนนะเขาอยู่ที่บ้าน
ใช่นะคะแล้วก็ภรรยาเนี่ยค่ะ

ชีวิตไปให้ได้นะคะพร้อมทั้งขอบคุณที่เป็นที่พักพิงให้คนรอบข้างเสมอมานะคะ

นะคะแล้วก็บันเทิงไทยรัฐก็ขอ happy birthday ย้อนหลังให้คุณเชนธนาด้วยนะคะ
ปังๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย นะคะพี่เชนนี่คืออายุเท่า